หนึ่งในสาเหตุเบื้องต้นที่มีการสันนิษฐาน
เกี่ยวกับปมการเสียชีวิตของนายธวัชชัยอนุกูล

นั่นก็คือน่าจะไปเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการออกเอกสารสิทธิ์โดยมิชอบ
หรือกระทำการทุจริตในการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดิน

ไม่น่าเชื่อว่าการถือครองพื้นที่จากเดิมนั้น

จำนวนที่ดินนั้นเพิ่มขึ้นมานับร้อยร้อยไร่
เจาะประเด็นเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ยังอยู่ระหว่างการดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริง
ของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
พบว่ายังมีเรื่องร้องเรียนที่ค้างอยู่จำนวนสี่เรื่อง
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึงปี สองพัน
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ปรากฏชื่อนายธวัฒน์อนุกูล
เจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดินเจ็ดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย
ในข้อกล่าวหาร่วมกับนายทุนนำหลักฐานสคหนึ่ง
สวมออกโฉนดที่ดินในจังหวัดภูเก็ตจำนวน ยี่สิบสอง แปลง
แบ่งเป็นตำบลกรรมลาอำเภอกระทู้ สิบสอง แปลง

ตำบลลักษดาอำเภอเมืองจำนวนเก้าแปลง

และตำบลกรณอำเภอเมืองหนึ่งแปลง

โดยทั้งหมดเป็นการออกทับพื้นที่ป่าต้นน้ำลำทานภูเขา

ในคดีนี้เริ่มต้นไต่สวนข้อเท็จจริง

ปัจจุบันอยู่ระหว่างการไต่สวนข้อเท็จจริง
เพื่อเสนอคณะอนุกรรมการพิจารณา
ยังเป็นที่น่าสังเกตด้วยว่าในคดีนี้
นายธวัชชัยถูกร้องเรียนในชื่อนายธวัฒน์
ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่านายธวัชชัย
ได้เปลี่ยนชื่อมาก่อนหน้านี้
แต่ที่น่าสนใจและน่าตั้งข้อสังเกตมากที่สุดคือในปี สองพันห้าร้อย
นายธวัชชัยถูกกล่าวหาในคดีทุจริตออกโฉนดที่ดินและนสสามก.
โดยมิชอบด้วยกฎหมายจำนวน หก แปลง
ในอำเภอท้ายเมืองจังหวัดพังงา
โดยมีพฤติการความผิดด้วยการออกเอกสารสิทธิ์เกินพื้นที่ที่ครอบครองอยู่จริงหลายเท่าตัว
ซึ่งพื้นที่บริเวณนี้เป็นที่ดินชายทะเลมีมูลค่าที่สูงมาก
จากการตรวจสอบพบว่าในตำบลลำแก่นจำนวนสี่แปลง

แก้ไขเนื้อที่จาก สิบสี่ ไร่เป็น เจ็ดสิบ ไร่
โฉนดเลขที่หกแปดหกจากเจ็ดไร่เป็นสี่สิบเจ็ดไร่
โฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าเจ็ด จาก หนึ่ง ไร่เป็น สี่ ไร่
และโฉนดเลขที่ สองเก้า จาก สิบสี่ ไร่เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ไร่
ขณะที่ตำบลนาเตยมีสองแปลง
คือโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าสอง จาก สิบเอ็ด ไร่เป็น เจ็ดสิบเอ็ด ไร่
และโฉนดเลขที่ หนึ่งศูนย์หนึ่งเก้าแปด จาก หนึ่ง งานเป็น

ในคดีนี้มีเจ้าหน้าที่ของรัฐอีกสองคน
ที่ถูกกล่าวหาร่วมกับนายธวัชชัย
คือนายสนจิตสุขนิคมเจ้าหน้าที่บริหารงานที่ดิน
และนายสักกรินสุขทิชนวัฒน์ช่างรังวัดที่ดิน
โดยคดีนี้อยู่ระหว่างการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนของปปช.
ในตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

นายธวัชชัยกับพวกอีกสามคน
คือนายประจิมจันช่วยเจ้าพนักงานที่ดิน
นายสุภาพศักดิ์ศรีทวีเจ้าหน้าที่ที่ดิน
และนางดารุณีลูกจันทร์เจ้าหน้าที่ที่ดิน
โฉนดที่ดินเลขที่ หกห้าแปดหกเก้า ให้กับนางดารุณี
โดยนำเอาสคหนึ่งสำหรับที่ดินแปลงอื่น
ซึ่งอยู่คนละตำแหน่งมาสวมทับ
โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อย
และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นายธวัชชัยถูกกล่าวหาว่า
กระทำการทุจริตออกเอกสารสิทธิ์โฉนดที่ดิน
เลขที่ ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์ ตำบลกำมะลา อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ต

โดยนำสคหนึ่งเลขที่สาม
ที่มีผู้ครอบครองอยู่แล้วสวมทับให้กับบุคคลอื่น
โดยคดีนี้คณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริง
ได้เสนอเรื่องให้คณะกรรมการปปชพิจารณาแล้ว
แต่ที่ประชุมเห็นว่าควรที่จะสอบพยานเพิ่มเติม
เนื่องจากมีเอกสารบางส่วนได้ศูนย์หายไป
แม้ว่าในวันนี้นายธวัชชัยจะเสียชีวิตไปแล้ว
ซึ่งทำให้กระบวนการทางอาญาสิ้นสุดลงไปด้วย
แต่กระบวนการไต่สวนผู้ถูกกล่าวหาคนอื่น
ในคดีเดียวกันยังเดินหน้าต่อไป

แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ถูกกล่าวหาเสียชีวิตแต่ผู้ถูกกล่าวหาร่วม
รายอื่นยังมีชีวิตอยู่อันนี้กระบวนการมันต้องเดินต่อไปอะ ก็ต้องดู

เพราะว่าถ้าผู้ถูกกล่าวหาเป็นเจ้าที่ของรัฐเกี่ยวข้องก็ต้อง

คดีของนายธวัชชัยถือเป็นหนึ่งในหลายพันคดี
อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงของปปช.
และนี่เป็นเพียงเสี้ยวหนึ่งของกระบวนการสร้างความเสียหาย
ให้เกิดขึ้นกับทรัพยากรของแผ่นดิน
ที่เกิดขึ้นจากน้ำมือของเจ้าหน้าที่รัฐ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน